ยังมีเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีคนเจ็บระนาวเลย
เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนี้นะครับกระบะเสียหลักฮะ
พุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวในขณะนั้นมีทั้งลูกค้า
โดยเฉพาะนักศึกษาอยู่ในร้านเต็มเลย
คุณผู้ชมฮะพ่อค้าแม่ค้าโดนชนจนได้รับบาดเจ็บ

และวินาทีในการช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นวงจรปิดกระบะคันนี้นะครับ

ลูกค้าอยู่เต็มหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
คือใช้คำว่ากวาดไปเลยดีกว่า
เนี่ยกวาดทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวกวาดทั้งคนนะฮะ
จนเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย

คุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะว่ามีลูกค้ายืนซื้อของอยู่หน้าร้าน
จู่รถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วเสียหลักถลายขึ้นฟุตปาด
พุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างแรงฮะ
แทกกวาดเอาลูกค้าหน้าร้านได้รับบาดเจ็บไปตามกันนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนหลบไม่ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะครับ
บนถนนรักศักดิ์ชมูลขาออกตัวเมืองบริเวณยูเทิร์นตะเคียนคู่
ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
คุณผู้ชมดูความเสียหายนะฮะ
นี่ฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเสียหายหนักแน่นอน
แต่สิ่งที่น่าห่วงมากกว่าคือคนเจ็บหลายราย
มีทั้งอาการสาหัสบาดเจ็บปานกลางถึงบาดเจ็บเล็กน้อยนะคุณ
นี่แม่ค้าขวัญเสียร้องไห้เลย
และมีคนบาดเจ็บติดอยู่หน้ารถนี่
มีคนบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งแบบนี้
มีน้องนักศึกษาที่รอซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคุณ
เชื่อไหมฮะว่ามีคนบาดเจ็บทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดราย สิบเจ็ดรายนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบลำเลียงส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นหน้าร้าน
ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวร้านขาย
รวมถึงรถที่จอดข้างทางและมอเตอร์ไซค์ข้างทาง
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนช่วยคนเจ็บนะฮะ

คุณผู้ชมฮะอันนี้เรียกว่าเจ็บระนาวจริงนะครับ
พ่อค้าแม่ค้ายืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่
ลูกค้ายืนรอก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ทันรู้อิโนอิเน่อะไรเลยนะครับ

คุณหายตัวไปจากที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีคาดว่าอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
หมายเลขทะเบียนพพคควาย สามเก้าหกสอง ระยองนะครับ
สภาพด้านหน้าพังเสียหายยับเยินเลย
ล้อหน้าข้างซ้ายยางแตกนะฮะ
ตำรวจยึดไว้เป็นของกลางนำไปจอดเก็บรักษาที่โรงพัก
เพื่อติดตามตัวคนขับมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีใหญ่ต่อไปนะครับ
ในเหตุการณ์นี้ยังมีร้านยำที่อยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยว

โดยเจ้าของร้านยำนางสาวอาพรแสนสุขเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ด้านบนร้านได้ยินเสียงดังโครม

พบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านยำของเธอเองเนี่ยโอ้โห
เสียหายหมดแต่ที่สำคัญคนเจ็บเนี่ยนอนเจ็บเกลือนเลย
บอกว่าหากตอนที่รถพุ่งมาแล้วเธออยู่หน้าร้านยำ
กำลังทำยำอยู่นะเธอก็ไม่เหลือเหมือนกันนะฮะ

ษาเขานั่งกินอยู่ก็เก็บกันอยู่ตรงนั้นแล้ว อ๋อ
นำใหม่ด้วยอะไรก็หมด
โอ้โหบาดเจ็บกันระนาวกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้
ควบคุมตัวให้ได้แล้วก็นำมารับโทษนะคุณ